เพราะว่าเป็นเหตุที่พ่อลูกอ่อนติดยาบ้า

เครียดฮะคลั่งครับเอาปืนจ่อหัวเมีย
แล้วระบายอารมณ์ด้วยการยิงปืนขึ้นฟ้า

เป็นการที่จะควบคุมตัวบุคคลอันตราย

หัวใจมึงก่อน
มีคนแจ้งครูนะ ครับผม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
นี่ครับช่วงที่ควบคุมตัวได้แล้วนะฮะ
กำนันนะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยกว่าสิบนาย

แล้วก็ตำรวจกำลังเตรียมตัวมาควบคุม

ยิงปืนภายในบ้านตัวเองหลายนัดปั้ง
ชาวบ้านตกใจสิฮะชาวบ้านกลัว
แล้วก็ยังเห็นว่าใช้ปืนจ่อหัวภรรยาของตัวเขานะครับ
เมื่อเจ้าหน้าที่กระจายกำลังปิดล้อมบ้านแล้วก็เกลี้ยกล่อม
นายเบนก็ยอมมอบตัวแต่โดยดีครับ

พบกระสุนปืนพร้อมปืนดัดแปลงแบล็งกันและยาบ้าห้าสิบเมตร

เบื้องต้นนายเบนสารภาพบอกว่าเครียดฮะ
เนื่องจากติดหนี้พนันฟุตบอลหลายแสนบาท

แต่ทีนี้มันหาทางออกไม่เจอ
หาเงินไม่ได้ก็เลยเครียดจึงก่อเหตุนะครับ
เป็นหนี้ใครเนาะ นี่จะโต๊ะพนันครับ โต๊ะโต๊ะบอลครับ โต๊ะบอลแหละเขาเขาเล่นบอลกัน แต่งเป็นตัวไหนอะเป็น ครับ
หลายแสนครับ ข้างเป็นสองหมื่นสองหมื่นสี่นะครับ แต่ตั้งกับมีให้ละเดี๋ยวไปให้เปิดเตรียมเลยครับแต่ออนไลน์เลยครับกำลังสดเลย อ๋อสองหมื่นสี่ เอออะ
ตอนนี้ท่าทางเขาสงบลงนะคุณนะ
สอบถามภรรยาของเขาซึ่งอุ้มลูกน้อยวัยขวบเศษ
แล้วโอ้โหยังตกใจน้ำตาไหลอยู่เลย
บอกว่าก่อนหน้านี้สามีอลวาดคาดว่าเสพยาบ้าเข้าไปแล้วฮะ
ก่อนที่จะใช้ปืนจี้หัวเธอในขณะที่เธอก็อุ้มลูกน้อยตัวเล็กนี้อยู่นะครับ
หลังจากนั้นก็เดินไปหน้าบ้านแล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้าสองสามนัดนะครับ

จะเอาเงินที่ไหนมาใช้ส่วนสามีก็ยังคุ้มคลั่งนะครับ
ทีนี้โอ้โหคุณยายข้างบ้านบอกโหยายตกใจหมดเลยนะ

ยิงปืนแบบนี้กำนันเนี่ยกำนันตำบลพิชัยเปิดเผยว่าที่ผ่านมา

ก็พยายามที่จะให้อาชีพใหม่กับนายเบนก็คือขายไก่ย่าง
ก่อนหน้านั้นเขาเคยต้องโทษคดียาเสพติดไปแล้วไง
พอออกมาระยะแรกก็มาขายไก่ย่างปรับตัวได้ดีแหละ
แต่พักหลังมีพักพวกมีเพื่อนชักชวนกลับไปในวังวนเดิม
วังวนอะไรคุณยาเสพติด
และดันไปพนันบอลอีกนะครับ
ทีนี้ก็คาดว่าทั้งเสพและค้าหรือเปล่าก็ต้องสอบปากคำต่อด้วยนะครับ